พรรคเพื่อไทย ได้ปรึกษาหารือกับพรรคก้าวไกล
ขอถอนตัวจากการร่วมมือ และเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล พรรคร่วมใหม่
เสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของ แย้มไปกับภูมิใจไทยบ้างแล้วใช่ไหม ไม่ไม่แย้มอะครับขณะนี้เราคือ มอบภารกิจให้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
เชิญพักนู้นเชิญพักนี้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วพบว่า
นโยบายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับซึ่งยังเป็นเงื่อนไขหลัก
ที่บางพักแล้วก็บางคนแสดงเจตนา คือบอกว่าไม่เอาอะไม่สนับสนุน
แล้วก็จะไม่ร่วมกับภาคการเมืองที่มีที่มีนโยบายนี้
ส่วนพรรคก้าวไกลจะทำ
คือมันมันต้องเป็นอย่างนั้น เพราะว่าแหมเสียงอันดับหนึ่งอะนะเสียงอันดับหนึ่งพอพออ๋อครับใช่
เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับเพื่อจะโหวตนายกต่อไปแล้วก็จะกำหนดให้การแก้ไข

ยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนทันที
นะยืนยันจะทำการเมืองใน

ยืนยันจะทำการเมืองในมิติใหม่นะ

ในมิติใหม่ที่จะเป็นประโยชน์ต่อชาติ

อย่าฟังผมเลยฟังหมอชนน่านดีกว่าครับ
พรรคเพื่อไทย ได้ปรึกษาหารือกับพรรคก้าวไกล
ขอถอนตัวจากการร่วมมือ
และเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล พรรคร่วมใหม่
เสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ทั้งนี้ พรรคเพื่อไทยและนายเศรษฐาทวีสิน
ขอยืนยันชัดเจนว่า
เราจะไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา
และการจัดตั้งรัฐบาลใหม่
จะไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วม
และพรรคก้าวไกลจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน
และยืนยันจะทำงานการเมืองในมิติใหม่
ที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและพี่น้องประชาชน
น้ำแข็งและดอม ยังไม่ต้องห่วงพี่เนี่ยจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กที่จะดูแลดอมและน้ำแข็งให้สามารถประสบความสำเร็จ ยิ่งยิ่งขึ้นต่อไป ครับเดี๋ยวก่อนคำพูด
จะมีหมดอายุภายในกี่เดือน อ่า ครับไม่ได้เกี่ยวกับการเมือง นะ สถานการณ์เปลี่ยนคำพูดก็เปลี่ยนอ่าอันนี้เป็นเรื่องเรื่องที่เราคุยกันนะเออไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อ่า เออ ใช่ดอมเชื่อพี่เบิร์ตปะ ไม่
ชื่อตั้งแต่เปิดปากคำแรก อ่าโอเคหมายถึงพี่เบิร์ตนะ หมายถึงพี่เบิร์ต แต่อะกลับมาเรื่องการเมือง ครับ
เมื่อกี้หมอชนน่านอ่าน แถลงการเสร็จแล้วใช่ไหม ต้องมี เออ อ่า
ต้องมีช็อตที่นักข่าวไปจ่อไมค์ถามค่ะ
ไปถามเลยไม่ได้อยากทำแบบนี้นะ
จริงไม่ได้อยากทำแบบนี้แต่ด้วยเงื่อนไขอะไรหลายอย่าง
แล้วต้องให้ประเทศมันเดินหน้าต่อไปให้ได้
เรื่องนี้ค่ะคุณหมอชนน่านเนี่ยนะก็มีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวค่ะ
ตอบคำถามแหละเพราะว่าถูกถามถึงการแถลงข่าวที่เกิดขึ้น
ว่าเอ๊ะหมอชลน่านคะแล้วหลังจากนี้เนี่ยจะมีตัวแทนจากพรรคร่วมรัฐบาลใหม่เนี่ย

คุณหมอชนน่านบอกว่ายังไม่ได้วาดแนวทางไว้

แต่ก็มีการแถลงข่าวร่วมกันแน่นะ
หมอชนน่านบอกเดี๋ยวจะแจ้งเวลาจะแจ้งสถานที่อีกครั้งหนึ่ง
วันนี้แหละคุณผู้ชมเดี๋ยวรอตามดูนะคะว่าจะกี่โมงจะแถลงที่ไหนยังไง
ส่วนการที่ก้าวไกลเนี่ยออกจากพรรคร่วมรัฐบาล
จะทำให้ได้รับเสียงสนับสนุนจากสวสสเพิ่มขึ้นมาไหม
คุณหมอชนน่านบอกว่าเหตุผลที่สวสสจากพรรคอื่นนะไม่ให้คะแนนเนี่ย
คือเขาก็อ้างเหตุเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองนี่แหละ
ดังนั้น หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยตัวนโยบายของก้าวไกล
หมอชนน่านบอกว่าเราเองก็เลยต้องมาทำเงื่อนไขนี้ให้มันหมดไป
เสียดายไม่ได้อยากทำแบบนี้แต่ว่าภายใต้เงื่อนไขนี้
แล้วก็สิ่งที่ต้องทำหน้าที่ต่อไปเนี่ยจริงเราก็คุยกับก้าวไกลดีๆเขาก็ยอมรับ
เราก็มั่นใจว่าเราปลดเงื่อนไขนี้แล้วก็จะได้รับการสนับสนุน
เมื่อถามว่าลำบากใจไหมที่ต้องตัดสินใจแยกทางกับก้าวไกล
คุณหมอชนนั่นบอกมันไม่มีอะไรสวยงามทุกอย่างหรอก
เราก็พยายามทำในสิ่งที่เสียหายกับประเทศน้อยที่สุด
อันนี้คือเมื่อวานหลังจากที่อ่านแถลงการปั๊บก็มาตอบคำถาม

ที่คุณหมอชนน่านเนี่ยได้แถลงแล้วก็ตอบคำถามของนักข่าวเมื่อวานเนี้ย
นั่นน่ะสิ ก็นั่นน่ะ สิ ยังไม่ ได้จับมือยังไม่ได้มีใครมาเป็นรัฐบาลกันใหม่
ยังไม่ คือแบบ นี้อาจจะตีความด้วยสองอย่าง อ้าว อืม

ใช่มันอาจจะนิ่งมาตั้งแต่เสาร์อาทิตย์นู้น

ก้าวขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็ไปหาเสียงกับสวหาเสียงกับสส
เดิมทีก็เข้าใจว่าเดี๋ยวพอรับเงื่อนไขจากพักต่างมา
แล้วก็จะเอามาคุยกับพักเก้าไกล

เรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แต่อย่างใดเลย
ก็มาแถลงขอโทษกับประชาชนครับที่ต้องเอ่อตั้งโต๊ะแถลงข่าว
มันมี เอ็ม โอ ยู แปด พรรคร่วม และ เอ็ม โอ ยู ที่ทำร่วมกันเรื่องการเลือกประธานสภา ค่ะ

แล้วบอกว่าจะไปจัดตั้งรัฐบาลเอง

ต้องขอโทษพี่น้องประชาชนทุกท่าน
ที่เราไม่สามารถ
ผลักดันให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาล
ที่เคารพเจตจำนงของพี่น้องประชาชน
ผ่านการเลือกตั้งได้สำเร็จ
ดังที่พรรคเพื่อไทยได้แถลง

หลังจากนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทย
จะแยกจากพรรคก้าวไกลไปจัดตั้งรัฐบาลด้วยตนเอง
พรรคเพื่อไทย ได้แจ้งกับพรรคก้าวไกลว่า
ต้องการที่จะขอออกจาก

ในตอนที่มีการพูดคุยเรื่องการเลือกประธานสภานะครับ
ทั้งสองฉบับ นะครับ

ด้านขวานี่ตอนนี้เป็นคุณชัยธวัฒน์แล้วมาแถลงว่า ครับ

ไม่เห็นได้ขอให้พรรคก้าวไกลพิจารณาถอยมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเลยนะ

หลังจากที่ไปคุยกันมาเกือบทุกพักคุณผู้ชม

พวกเขาไม่ต้องการให้พรรคก้าวไกลมาเข้าร่วมรัฐบาล
ไม่ว่าจะมีเรื่องการแก้ไขมาตราร้อยสิบสองหรือไม่ก็ตาม

และพักเพื่อไทยเนี่ยมันไม่ได้ขอให้พักเก้าไกล
โหวตแคนดิเดตนายกให้พรรคเพื่อไทยด้วยนะ
ในวันพรุ่งนี้สี่สิงหาคมเนี่ยคุณผู้ชม
เพราะเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละพัก
คุณชัยธวัฒน์ยังเปิดเผยแบบนี้อีกว่า
มีแกนนำบางคนของพรรคเพื่อไทยแต่ไม่ได้ระบุชื่อนะ
บางคนกังวลว่าถ้าพรรคก้าวไกล
โหวตให้แคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยเนี่ย
จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งไม่สบายใจ
เขาจะไม่ไว้วางใจพรรคเพื่อไทยเพราะกังวลไง
เดี๋ยวพอโหวตนายกเสร็จแล้ว พอไปรวมพรรคมาตั้งรัฐบาล ใช่

เออเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าอ้าวพรรคเพื่อไทยจะไปดึงก้าวไกลกลับมาร่วมรัฐบาลหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหรอ
นี่สิที่อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้สวเนี่ยไม่ไว้วางใจกับพรรคเพื่อไทย
คุณชัยธวัฒน์ยืนยันว่าไม่ว่าก้าวไกลจะอยู่ในสถานะใดเนี่ย ครับ
ก็จะทำงานในฐานะผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่ครับ
เพื่อผลักดันคุณภาพชีวิตประชาชนให้ดีขึ้น
ผลักดันให้เศรษฐกิจเท่าทันโลกและเปิดโอกาสให้ทุกคนเติบโตอย่างเสมอภาคเท่าเทียม
พอจบการแถลงข่าวคุณชัยธวัฒน์ ก็มีการแสดงท่าชูกำปั้นด้วยนะคุณผู้ชม
บอกว่าเป็นสัญลักษณ์การต่อสู้และเป็นท่าเดียวกับที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยจังหวะนี้โชว์ นักข่าวเลย นี่ ครับ
เหมือนกับที่คุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลทำเมื่อวันที่ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่และเดินออกจากรัฐสภาไปครับ
คุณผู้ชมฮะ คือพรรคก้าวไกลเนี่ยตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบเป็นมิวสิกวิดีโอมันเป็นเพลงอกหัก กำลังวิ่งฝ่าสายฝน ครับ
ภาพความหลัง มันจะย้อนกลับมาภาพความหลังจะย้อนกลับมาแล้วเพลงมันก็จะขึ้นมาว่า
ได้แต่ยินยอมรับ ความ เจ็บ ปวความเจ็บ ปวด
พี่ปามี่ นี่ ตั้งแต่ตรงนี้เลย

ก็ไหนว่าแต่งงานกันแล้วทำไมมาขอหย่าครับคุณผู้ชมครับ
รังสิมันโรมครับสสบัญชีรายชื่อแล้วก็โฆษกพรรคก้าวไกล

ลงไปรับหนังสือแล้วไปทักทายมวลชนที่มาให้กำลังใจที่หน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ
บอกเข้าใจกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่มา
แล้วก็อยากจะให้แปดพักจับมือกันไว้ให้แน่นใช่ไหม
แต่การตัดสินใจมันไม่ได้อยู่ที่ก้าวไกลเพียงคนเดียวเท่านั้น
นักข่าวถามว่าเจ้าบ่าวไม่อยู่แล้วเจ้าสาวจะยังไงต่อ
คุณรังสิมันตอบบอกว่าเข้าใจมาโดยตลอดว่าเราแต่งงานกันแล้ว

ผมเข้าใจมาโดยตลอดว่าเราแต่งงานกันแล้ว น่าจะจดทะเบียนกันแล้ว
แต่มันคงเป็นเรื่องของกำลังจะมีการหย่ากันมากกว่าไม่ใช่เป็นเรื่องแบบนั้น
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ
ผมอยากจะผมเห็นนักการเมืองเขาใช้เพลงสื่อสารกัน
คุณคิดว่าสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้

หรือว่าหน้าจอไลน์ไทยรัฐก็ได้
คุณรังสิมันยังพูดต่อบอกว่า
มันจะใช้ความพยายามของก้าวไกลคนเดียวไม่ได้
คู่ผัวกับตัวเมียเนี่ยมันต้องอยู่ด้วยกัน
มันต้องใช้ความพยายามของของทั้งคู่นะนะ
คือจะใช้ทางก้าวไกลอย่างเดียวไม่ได้ก็ขอถอย
ให้เพื่อไทยเป็นการนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับ

แล้วก็ขอขอบคุณประชาชนนะครับที่ให้กำลังใจก้าวไกลมาโดยตลอด
แต่ว่าน้ำแข็งวันนี้ตกลงเขาเขาเพื่อไทยเขาจะแถลง
แถลงวันนี้แล้วเวลาที่จะแถลงเนี่ยคือแถลงประมาณบ่ายสามโมง